คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราตามเรื่องนี้ให้ค่ะ
มีผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่าจีราภาสมศุกร์
เขาโพสต์เรื่องราวเพื่อขอความช่วยเหลือ
เพราะเหมือนกับว่าเรื่องมันจะเงียบไป

คนก่อเหตุทำไมไม่มาช่วยเหลือเลย
คร่าวก่อนเพราะเดี๋ยวทีมข่าวของเราไปคุยกับเจ้าของโพสต์

สิ่งที่เธอโพสต์เอาไว้มันเป็นแบบนี้นะคะว่า

คือนายรัฐกรช่วยกรานอายุยี่สิบหกปี
ถูกทำร้ายอาการหนักเลยเลือดข้างในสมอง

แล้วทำไมคู่กรณีเงียบหายไปไม่มารับผิดชอบ
ครอบครัวเดือดร้อนมากอันนี้คร่าว
เดี๋ยวเจ้าของโพสต์เขาจะมาเล่าให้ฟังแบบละเอียดเพิ่มเติม

ตำรวจสพเมืองนครราชศรีมา

เขาบอกว่าจริงแล้วหลังเกิดเหตุเนี่ยค่ะ
ตำรวจควบคุมตัวคนก่อเหตุ

แล้วก็สอบปากคำเพื่อนคนเจ็บในฐานะพยาน

เขาทะเลาะกัน แล้วเขาก็ตกลงที่จะร่วมการชดใช้ค่าเสียหาย
แต่ปัญหาก็คือตกลงกันไม่ได้ ว่าค่าเสียหายเท่าไหร่ยังไง
และใครจะเป็นคนจ่ายให้กับคนเจ็บตำรวจก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะเรียกมาสอบปากคำใหม่เพิ่มเติม
แล้วก็จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายอันนี้ข้อมูลเบื้องต้นที่ตำรวจสภ.เมืองนครราชสีมาบอกกับทีมข่าวของเรา
แต่ทีมข่าวของเราก็อยากจะได้ข้อมูลอย่างละเอียดจากเจ้าของโพสต์นะคะ
ว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงเรื่องราวมันเป็นยังไงใครก่อเหตุบ้าง
ทีมข่าวไปคุยกับนางจีราภาสมสุขผู้โพสต์เรื่องนี้ค่ะ
เธอเล่าให้ฟังว่าคืนวันที่สิบสองคาบเกี่ยวสิบสามตุลาคมที่ผ่านมา
นายรัฐกรช่วยกรานอายุยี่สิบหกปีเป็นลูกพี่ลูกน้องของเธอนะคะครับ
กับเพื่อนอีกคนนึงชื่อว่าในป้อม ไปเที่ยวร้านเหล้า
ในตัวเมืองนครราชศรีมาแล้วถูกกาดหน้าสถานบันเทิงรุมทำร้ายร่างกายระหว่างกลับบ้าน
นายรัฐกรคนเจ็บกับในป้อม ขี่รถจักรยานยนต์ออกมาจากร้านเหล้านะคะ
คือนายรัฐกรเป็นคนขี่ ในป้อมเป็นคนซ้อน
แล้วไปเจอผู้หญิงยืนร้องไห้อยู่ข้างทางห่างจากร้านเหล้าไปแค่ร้อยเมตร
พอเห็นผู้หญิงยืนร้องไห้อยู่ก็เลยจอดรถในป้อมคนซ้อนลงไปถาม
จู่จู่ แฟนของผู้หญิงคนนี้ ซึ่งก็คือนายจินดาที่เป็นกาดในร้านอะ
ขี่รถจักรยานยนต์ตามมาแล้วมาหึงหวงจอดรถแล้วก็ทะเลาะกันอย่างที่เห็นเนี่ย
เราทำเป็นภาพกราฟิกให้ดู นายรัฐกรก็เลยลงไปช่วยก็เลยต่อยกัน
ตัวผู้หญิงเนี่ยวิ่งกลับไปที่ร้านไปเรียกกาดในร้านออกมาเพิ่มอะค่ะ
ให้มาช่วยแฟนของเธอที่เป็นกาดเหมือนกันที่ชื่อว่านายจินดาที่ไปต่อยเขาอยู่เนี่ย
เรียกมาเพิ่มทีนี้โอ้โหมากันห้าหกคนเลยกาดออกมาจากร้านเหล้า
มาช่วยนายจินดาแล้วก็รุมทำร้ายนายรัฐกรกับในป้อม
รัฐกรสลบลงไปกับพื้นในป้อมก็บาดเจ็บที่หน้า
หน้าเนี่ยเขียวช้ำเลยนะคะแล้วก็หูฉีก
หลังเกิดเหตุนายรัฐกรถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่พอฟื้นขึ้นมาคุณผู้ชมจำอะไรไม่ได้เลย
จำชื่อตัวเองยังไม่ได้เลยอะ จำคนในครอบครัวก็ไม่ได้
จากที่เคยถนัดขวาอยู่ดีถนัดซ้ายเฉยเลย
คือคุณหมอบอกว่าเลือดข้างในสมองค่ะสมองบวมกระโหลกร้าว
ก็เลยมีการไปแจ้งความเอาไว้ที่สเมืองนครราชศรีมา
ตัวนางจิราภาคนโพสต์เรื่องนี้นะคะเขาบอกว่า
ก็พยายามติดต่อนายจินดาที่เป็นกาด
ที่เป็นแฟนของผู้หญิงที่ยืนร้องไห้แล้วก็เป็นคนก่อเหตุ
ติดต่อไปทางเฟซบุ๊ก นายจินดายอมรับว่าทำร้ายนายรัฐกรจริง
แต่นายจินดาบอกผมก็ไม่ได้ทำร้ายคนเดียวนี่ ก็กาดหน้าร้านเหล้าก็มารุมทำร้ายตั้งห้าหกคน
ข้อความที่ถามไปกับนายจินดานะคะ แต่หลังจากนั้นหลังจากคุยกันทางเฟซบุ๊ก
เขาก็ไปให้การกับตำรวจว่าอ๋อผมทำคนเดียวนายจินดาบอกผมทำคนเดียว
งงเลย ว่าตกลงแล้วใครจะรับผิดชอบนายจินดาบอกว่าก็ทำตั้งหลายคนก็ต้องร่วมกันรับผิดชอบไปไปมามาไม่รู้ปกป้องเพื่อนที่เป็นกาดร้านเหล้าด้วยกันหรือเปล่า
ก็บอกว่าทำคนเดียว สุดท้ายเนี่ยนายจินดาบอกกับตำรวจว่า
เดี๋ยวขอต่อรองกับญาติของนายรัฐกรคนเจ็บได้ไหมเดี๋ยวชดใช้ค่าเสียหายให้แสนหนึ่ง
แต่ญาติบอกว่าไม่ได้ นายจินดาจะรับผิดชอบจ่ายเงินแค่แสนเดียวจ่ายคนเดียวไม่ได้แล้วคนอื่นอะ
คนอื่นที่มารุมทำร้ายด้วยเนี่ยก็ต้องมาร่วมรับผิดชอบด้วยกันทั้งหมด
หมอยังไม่บอกว่าเลือดออกนะคะยังไม่แจ้งความเพราะไม่คิดว่าจะเป็นเรื่อง
ไม่คิดว่าจะเอาเรื่องเขาด้วยซ้ำทีนี้พอหมอบอกว่ามีเลือดออกในสมองก็เลยไปแจ้งความเลย
ตอนแรกเขาคุยกับตำรวจว่ามีคนร่วมทำสี่คนแต่พอวันนั้นที่ที่ไปหาเขาเขาบอกว่าผมทำคนเดียว
เขาก็ก้มหน้าเลย ก้มหน้าเลยไม่ไม่สบตาไม่เลยเขาเขาเขาสารภาพว่าเขาทำคนเดียว
ก็เลย ตำรวจก็บอกผมไม่เชื่อว่าคุณทำคนเดียวตำรวจบอกไม่ใช่คุณไม่ได้ทำคนเดียวแน่นอนเป็นขนาดนี้
ปัญหาก็คือนายรัฐกรเขาอาการหนักมากไงคะคุณแม่ยุพินจันทะเลแม่ของคนเจ็บอะบอกว่า ระหว่างที่ รักษาตัวอยู่นี่นะ
นายจินดาที่เป็นกาดของร้านเหล้าเป็นแฟนหนุ่มของผู้หญิงที่ยืนร้องไห้แล้วก็เป็นคนก่อเหตุเนี่ยนะ
ก็ไปเยี่ยมที่โรงพยาบาล แต่บอกกับแม่ของคนเจ็บว่าก็ลูกป้าทำผมก่อน บอกแบบนี้
แล้วก็ไม่ขอโทษไม่ได้แสดงความรับผิดชอบอะไรอะค่ะแต่แม่ของคนเจ็บบอกว่าเขาเจ็บหนักนะลูกชายเนี่ยสมองเสื่อมนะ
แล้วแม่เนี่ยโอ้โหอายุตั้งหกสิบกว่าจะเจ็ดสิบอยู่แล้วอะก็ต้องมารับภาระเลี้ยงดูลูกขาดรายได้ด้วย
ต้องหาเงินมาผ่อนรถให้ลูกด้วยเพราะลูกทำงานไม่ได้แล้วคือลูกเนี่ยจะสมัครสอบเขาเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจกำลังจะมีอนาคตอะ
แต่ก็ต้องมาหมดอนาคตกับเหตุการณ์อะไรแบบนี้ค่ะ
ก็เสียใจไม่รู้จะทำยังไงอยากให้เขาออกมารับผิดชอบว่าคนไหนที่ทำมาคุยกันก็ได้
เราก็ไม่ได้หน้าเลือดเห็นจะแก่เงินอะไรนักหนาหรอกแต่มาคุยกันว่าจะเอากันยังไง

คนเจ็บเนี่ยนะคะว่าเออที่เขาจำอะไรไม่ได้เลยเนี่ยมันขนาดไหน
ความจำหายไปหมดเลยเขาบอกว่าจำไม่ได้จริงนะ
ทีมข่าวของเราถามว่าชื่ออะไรเขายังตอบไม่ได้เลยอะ
ถามว่าแม่ชื่ออะไรก็ตอบไม่ได้
รู้แค่ว่าผู้หญิงที่นั่งข้างคือแม่
ล่าสุดวันนี้นะคะครอบครัวก็เลยไปให้ปากคำเพิ่ม
กับตำรวจสพเมืองนครราชศรีมาค่ะ
เพราะในรัฐกรหนักแบบนี้เลยอะ
เบื้องต้นก็ยังไม่มีการแจ้งข้อหาอะไรเลย
กับนายจินดาแล้วก็กาดร้านเหล้าคนอื่นอื่น

ทางครอบครัวของนายรัฐกรก็เลยบอกว่า
กลัวว่าคดีจะไม่คืบหน้าครับ

เป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ด้วย
แล้วก็หนึ่งในกาดที่มารุมทำร้ายเหมือนกับ
เป็นร้อยเวรรับงานกาดของร้านเหล้า
ในช่วงเวลากลางคืนด้วยอะไรแบบนี้

ก็เลยไม่รู้ว่าเรื่องมันจะคืบหน้าหรือเปล่า
รัฐกรเนี่ยมีลูกอายุสามขวบนะคะ
แล้วคุณแม่ที่ต้องมาดูแลอายุหกสิบเก้าแล้วอะ
ก็ถ้าทำคดีจริงก็ไม่ยากฮะ
ก็ไปหากล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุมา
ถ้าตำรวจทำคดีก็ไปขอกล้องวงจรปิดในพื้นที่มา

และมีตำรวจไปรับงานคุมกาดคุมผับคุมเทค
คุมร้านเหล้าในช่วงกลางคืนอย่างที่เขากล่าวอ้างหรือไม่
มีเหรอจะมีตำรวจไปรับงานอย่างนี้เหรอ
เป็นกาดคุมสถานบันเทิงอะไรอย่างนี้

ผมสงสัยสงสัยผมอยากรู้ว่ามีจริงหรือเปล่านะ